ราม่าแบบทัวร์ลงเลยนะคะกับสาวแต้วณฐพรค่ะโอ้โหทำดีมาตลอด
หลายคนก็คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับสาวแต้วนะคะที่พยายามกักตัวเองอยู่ที่บ้าน
แล้วก็โอ้โหมีการกักตรงกักตัวต่างตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ
สำหรับหาเชื้อโควิดก็นับว่าเป็นอีกรอบหนึ่งแล้วแหละครั้งที่สองนับตั้งแต่ที่เธอร่วมงานกับดีเจมะตูมนะคะ
เรื่องที่โล่งใจก็คือผลเป็นลบค่ะนับว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดของการกักตัวของแต้วณฐพรแล้วนะคะ
แต่ดราม่ามันเกิดเพราะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่รอผลตรวจเนี่ยนะคะ
แต้วเองก็ได้แวะไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งค่ะตอนที่รอเนี่ยแต้วก็ออกมาถ่ายรูปนอกร้าน
เทสแป๊บเดียวค่ะแล้วก็กลับไปกักตัวเหงาต่อที่บ้านจ้า
คือรูปนี้นะคะก็เธอดูน่ารักสดใสดีนะคะ
เหตุการณ์นี้แหละค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตเข้าไปตำหนิติเตียนแต้วกันใหญ่เลย
บอกว่าแต้วยังกักตัวไม่ครบสิบสี่วันไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงออกมาข้างนอกแถมยังถอดหน้ากากอนามัยอีกค่ะ
ต่อให้ผลเป็นลบแต่ถ้ายังกักตัวไม่ครบก็ห้ามทำแบบนี้
ท้ายที่สุดค่ะเมื่อคืนนี้นะคะแต้วก็ออกมาโพสต์ขอโทษ
แล้วก็ชี้แจงร่ายยาวเลยนะคะบอกว่าตอนที่เข้าร้านกาแฟ
เธอใส่แมสตลอดเวลานะคะแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอลขวดใหญ่เลย
ฉีดไปทุกจุดที่เธอสัมผัสเลยค่ะ
ส่วนตอนรอออเดอร์เนี่ยก็เลยออกมานั่งนอกร้าน
แล้วก็ถอดแมสออกชั่วคราวถ่ายรูปแป๊บเดียวใส่กลับทันทีค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าปรึกษาทีมแพทย์มาแล้วว่า
หลังจากตรวจหลังจากที่กักตัวเจ็ดวันแล้ว
ผลเป็นลบก็ค่อนข้างเชื่อถือได้มากเลย
เพราะว่าระยะหลังเชื้อจะฟักตัวเร็ว
ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความหละหลวมขึ้นบ้างนะฮะ
นับจากนี้เธอจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นค่ะ
ควบคุมตัวให้อยู่ในขั้นตอนการกักตัวอย่างเคร่งครัด
ครบสิบสี่วันนั่นเองนะคะ
แล้วก็จะมาแจ้งผลตรวจหลังจากครบกำหนดการกักตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เพราะว่าเธอเองเป็นคนที่ตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ
แล้วก็ที่บ้านของแต้วเองเมื่อวานอย่างที่ได้เห็นกันไป
โอ้โหมีเจ้าหน้าที่มาฆ่าเชื้อทำความสะอาดแบบเต็มที่ทุกจุดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงนะคะ